ขอบคุณคุณระพิพันธ์แล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่เรื่องของความเสื่อมเสียของวงการพระสงฆ์
ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ทหารและชุดปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยรวมทั้งชาวบ้าน
เข้าไปตรวจสอบวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่เมืองนครศรีธรรมราช

มีพฤติกรรมเสื่อมเสียมีการไลน์หาศรีกา

เป็นคลิปสำเร็จความไคร้ตัวเอง
ให้คนในโลกโซเชียลมีเดียดู
สองอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริง

เอาไปแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่นี่เป็นคลิปที่ปรากฏขึ้น

คือชาวเน็ตบอกว่าเป็นพระสายเบิร์นนะ

เนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์กันแบบนี้จริงนะ
และนี่ก็เป็นไลน์ที่มีการพูดคุยกับศรีกาคนหนึ่ง
มีการนำเสนอให้บอกให้เงิน ห้าพัน บาท
ไปร่วมหลับนอนกันไปที่วัดก็ได้หรือว่าไปที่อื่นก็ได้เนี่ยนะคะ
สองอย่างนี้ทั้งการสนทนาผ่านไลน์และคลิป
ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยตัวเองสำเร็จความไคร้ของตัวเอง
พระสงฆ์รูปหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ถูกนำเสนอออกไปทางโลกโซเชียลมีเดีย
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมว่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับพระพุทธศาสนา
ทีนี้จากการตรวจสอบพบว่าพระสงฆ์ที่ปรากฏในคลิป
ชื่อว่าพระบุญชิตฐานิสโรหรือว่าหลวงวี
เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในตำบลชัยมนตรีอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
และกลางดึกที่ผ่านมาทหารชุดปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อย
ณฑนทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด ค่ายวชิราวุธ
ได้เข้าไปพบกับเจ้าอาวาสวัดนี้ที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปแจ้งถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระบุญชิต
ให้กับรักษาการเจ้าอาวาสได้รับทราบ
และขอนิมนต์พระบุญชิตมาสอบข้อเท็จจริง
พอมาถึงพระบุญชิตรับสารภาพบอก
เป็นคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปจริงเป็นตัวเองนี่แหละ
และอ้างว่าสาเหตุเกิดจากถูกฝ่ายหญิง
ซึ่งบ้านอยู่ใกล้วัดยั่วก่อน
ผู้หญิงเสนอตัวเองก็เลยสนองแบบนี้แหละค่ะ

ก็เลยต้องไหลตามน้ำไปบอกอย่างนั้นนะคะ
จากนั้นพระบุญชิตนอกจากจะรับสารภาพแล้ว
ก็ขอลาศิกขาบทด้วยตัวเองเลยนะ
คือขาดจากความเป็นพระเป็นการแสดงความรับผิดชอบ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ดำเนินคดีใดกับนายบุญชิต
ตอนนี้เป็นนายบุญชิตแล้วนะจากพระบุญชิตเป็นนายบุญชิตแล้ว
เนื่องจากพฤติการเข้าข่ายความผิดวินัยสงฆ์เท่านั้น
เพราะไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจ
ตำรวจก็เลยมีความจำเป็นจะต้องปล่อยตัวไปนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะเกิดขึ้นที่พิษนุโลก
ชาวบ้านป่าคายหมู่ที่สองตำบลห้วยเฮียนะคะในนครอำเภอนครไทย
คนเดินทางไปที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มไปยื่นหนังสือร้องเรียน
ขอให้ขับไล่เจ้าคณะตำบลในเขตหนึ่งออกไป
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าคายบอกให้พ้นจากวัดไปเลย
ไปรับกิจนิมนต์กับศรีกาแบบสองต่อสองเป็นประจำเลยชาวบ้านเขาเห็น
และนอกจากนี้มีการส่งค่างวดรถเก๋งคันนี้
นอกจากนี้ยังเห็นว่ารถเก๋งคันนี้ชอบมาจอดอยู่ในวัดบ่อยครั้งเป็นประจำเลย
ก็เลยรวมตัวกันขับไล่ให้พระรูปนี้ออกจากวัด
ไม่ศึกก็ได้แต่ขอให้ออกจากวัดไป
ต่อมาพระครูพิบูลธรรมวงศ์เจ้าคณะอำเภอนครไทยนะคะ
มอบหมายให้พระเลขานุการเดินทางมารับหนังสือร้องเรียนจากชาวบ้าน
เพื่อเอาไปพิจารณาว่าจะทำอย่างไร
จากเจ้าคณะอำเภอติดประชุมที่วิทยาลัยสงฆ์ในตัวเมือง
แต่ชาวบ้านยืนยันว่าจะให้เจ้าคณะตำบลห้วยเฮียเขตหนึ่งพ้น
จากวัดป่าคายภายในวันนี้ยืนยันต้องเป็นวันนี้ค่ะ